ช่วงนี้มีข่าวแชร์บอกว่าครูพละศึกษาโรงเรียน

ไม่ได้เพิ่งทำด้วยเขาบอกว่าทำมาแล้วหลายคนนะคะ
โดยข้อมูลหนึ่งบอกว่าคุณครูท่านนี้ที่ไม่เป็นข่าว
เพราะว่านักเรียนไม่กล้าเอาไปฟ้องใคร

ล่าสุดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพ
มีคำสั่งย้ายคุณครูที่เป็นข่าวแล้วนะคะ
แล้วบอกว่าเรื่องนี้ขอเจ็ดวันรู้ผลแน่นอน
ถ้ามีการกระทำผิดจริงนะคะโทษสูงสุดไล่ออกเท่านั้นนะคะ

เผยแพร่เรื่องราวคุณครูพละโรงเรียนสตรีชื่อดังในกรุงเทพ

อนาจารย์นักเรียนหญิงหลายรายแล้วก็แอบบันทึกวีดีโอเอาไว้ข่มขู่ด้วยนะคะ
บางภาพเนี่ยเป็นภาพนิ่งถ่ายภาพคู่กับ
ขออภัยนะคะเป็นการถ่ายภาพคู่กับอวัยวะเพศของนักเรียนหญิงด้วย
ถ่ายไว้เอาไว้ข่มขู่เขาที่หลังเนี่ยนะคะ
เช้าวันนี้นายธนารัฐสมคเน
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพหรือว่าสพม.
กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวค่ะบอกว่าล่าสุด
สำนักงานเขตการศึกษามีคำสั่งย้ายครูที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
กว่าจะมีการสอบสวนจนแล้วเสร็จ
เพราะเกรงว่าหากปล่อยไปทำงานปกติ
เดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานแล้วก็ตัวเด็กที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
ส่วนถามว่าระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะรู้ผลเนี่ยนะคะ
บอกว่าเจ็ดวันทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแน่นอนค่ะ
เบื้องต้นตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะคะ
คณะกรรมการมีห้าคนมีทั้งครูในโรงเรียนเองแล้วก็คนนอกนะคะ
ฟังเสียงรองผอสพมเขตหนึ่งกทมค่ะ
วันที่เกิดเหตุก็ได้สั่งให้ ครูคนนี้ไปประจำที่เขตแล้วล่ะนะครับ
เพื่อเพื่อให้กรรมการสืบก็ได้ทำงาน อย่างตรงไปตรงมา
ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับ
ก็เป็นการป้องกันไม่ให้ไปเสี่ยมสอนพยานอันดับที่
หนึ่งหรือไปยุ่งเหยิงกับพยาน
แต่เราก็ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนี้ยังไม่มีอะไรก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
อกจากจะแชร์แล้วก็ไปตามหาว่าครูท่านนี้ชื่ออะไร
สอนอยู่ที่โรงเรียนไหนอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรนี่แล้วนะคะ
ยังมีการไปขุดคุยเกี่ยวกับนักเรียนที่ตกเป็นเหยื่อ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยมีการระบุว่าชื่ออะไร
หน้าตาเป็นแบบไหนทีนี้ก็เลยเกิด
เกิดกรณีนี้ขึ้นมาว่าน้องคนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เขา
คนก็เลยไปถามครอบครัวของน้องที่ปรากฏอยู่ในภาพนะคะ
ครอบครัวยืนยันออกมาตรงกันว่านี่ไม่ใช่ลูกของตนเองนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลว่ามีนักเรียนกี่คน
แล้วชื่ออะไรบ้างคนไหนบ้างที่ถูกทำอนาจารย์ไปเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะไปถามผอโรงเรียนว่า
มีการเรียกตัวน้องมาพูดคุยหรือยัง
คนที่ตกเป็นข่าวที่อาจจะถูกทำอนาจารย์
พอบอกว่ายังไม่ได้เรียกตัวมาสอบสวน
เพราะจะต้องรอประสานกับทางสพและสหวิชาชีพก่อน
เกรงว่าจะไปกระทบสภาพจิตใจของเด็ก
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
รอเจ็ดวันเท่านั้นค่ะกรณีนี้ค่ะ